วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับ สิบแปด รายนะครับ ทุกรายอยู่ในศูนย์กักกันนะครับที่จังหวัด สงขลา
วันนี้หายหนึ่งราย แล้วก็ทำให้ยอดสะสมนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มก็เป็นข่าวดีนะครับ ในจังหวัดยะลาซึ่งเมื่อวานนี้มีข้อค้นพบ
มีผลแลบออกมาพูดง่ายๆนะครับผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการออกมาว่ามีผู้ที่
สงสัยว่าจะเป็นผู้ป่วยยืนยันอีก สี่สิบ รายนี้
กลุ่มนี้มาจากพิธีทางศาสนานะครับจากทางมาเลเซีย
ผลของวันนี้อย่างไม่เป็นทางการที่ผมรับทราบเมื่อเช้านี้เอง
ก็ออกมาว่าที่ศูนย์ของทางกรมวิทย์นะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สงขลา
ยืนยันว่าไม่พบเลยทั้ง สี่สิบ ราย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันคือเรื่องที่จังหวัดยะลา
นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอทวีสินบอกไปเนี่ยคือเป็นประเด็นเพราะว่า
ตัวเลขถ้าดีดขึ้นมาจริงแล้วเป็นไปตามตัวเลขที่ยะลาแจ้งตอนแรกคือสี่สิบรายเนี่ย
ถือว่ามีผลต่อการจะตัดสินใจใช้นโยบาย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนที่จะมีการคลายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
การคลายการ ล็อกดาวน์เนี่ยนะคะจะดูที่ตัวเลข เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าตัวเลขสี่สิบคนเป็นของจริงยืนยันแล้วเป็นตัวเลขยืนยันจริงเนี่ยนะคะ
มันจะเด้งกลับมาที่นโยบายว่าตกลงนโยบายจะต้องเปลี่ยนแปลงไหม
ต้องดึงกลับมาเข้มงวดเหมือนเดิมหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะตัวเลขจากการที่ทางทีมงานได้ลองขอความรู้
แล้วก็ขอข้อมูลไปในพื้นที่จากหลายแหล่งนะคะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตอยู่หลายอย่าง
บอกว่าจริงแล้วตัวเลขที่เกิดขึ้นสี่สิบรายที่ว่านี้เนี่ย
ก็เป็นตัวเลขที่ในพื้นที่เองในเครือข่ายของคุณหมอพยาบาลต่างเองเนี่ย
ก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันมันถึงเด้งค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาภายในวันเดียวทำไมค่อนข้างมาก
แต่ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปห้องปฏิบัติการที่ยาลาเนี่ย

ไม่ใช่ใช้รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะ
สำหรับการตรวจหาเชื้อผู้ที่ติดเชื้อโควิด
เพราะฉะนั้นก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่าสมมุตินะคะ
ถ้าได้รับการยืนยันจากสงขลา
แล้วสมมุติว่าส่งมาส่วนกลางคือที่กรุงเทพ

เท่ากับว่าข้อผิดพลาดเกิดขึ้นที่ขั้นตอนการตรวจในพื้นที่ยาลาเอง
คำถามคือ ลักษณะที่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นจากอะไร
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่ผิดพลาดนะคะ

แต่เอาล่ะค่อยไต่ไปทีละระดับนะคะ
ทางรายการขอสัมภาษณ์อยู่หลายสายมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เกี่ยวข้องกับตัวเลขที่เกิดขึ้นที่ยาลานะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับการปฏิเสธค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะเปราะบางต่อเรื่องของข้อมูลนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเราได้หนึ่งสายก่อนค่ะที่จะอธิบายได้
ไม่ใช่แค่เรื่องของการตรวจนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ
การปูพรมลงไปของยะลาน่าสนใจเพราะว่า ยะลาเนี่ย
จากการที่ลงพื้นที่ลงไป แล้วก็เจาะลงไปเป็นหลักพันหลักร้อยเนี่ยนะคะ
ทำให้มีการยืนยันตัวเลขผู้ติดเชื้อขึ้นมาอยู่หลายรอบเหมือนกัน
ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าทำได้ก็เป็นไปตามที่คนบางส่วนเห็นว่าควรจะทำ
เราจะคุยกับสาธารณสุขอำเภอบรรนังสตานะคะ คุณปิยพลอุเสงแมค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะงั้นเอาเอาของพื้นที่เฉพาะบันนังสตาก่อนเลยนะคะ สวัสดีครับ
ของบรรนังสตาร์เนี่ยนะคะถ้าเราดูในทุกๆรอบของบรรนังสตาร์เนี่ย
ถูกรายงานเนี่ยมาตลอดระยะเวลาสักกี่เดือนแล้วคะสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่รายวันนะคะ
ของอำเภอบรรดังสตาเนี่ยผู้ติดเชื้อเคสแรกเนี่ย
เริ่มเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาครับ อ่านานแล้วนะคะนานแล้ว
ครับหลังจากนั้นก็มีการติดเชื้อเกือบทุกวันนะฮะ
ก็คือเราค้นพบว่าวันละสองรายเว้นวันหนึ่งก็
รายบ้างสี่รายบ้างฮะเว้นสองวันก็สี่รายห้ารายประมาณสูงสุดวันละห้ารายครับ
ค่ะซึ่งตัวเลขของยาลาเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติฉันย้อนเข้าไปดูเฉพาะของของบรรนังสตาเนี่ย
มันมีตัวเลขที่เหมือนกับเป็นการรวบวันนะคะ
ตัวเลขที่เป็นข่าวออกมาหลังจากที่มีตัวเลขสี่สิบ
สี่สิบ รายจากจังหวัดเนี่ยทำให้ย้อนกลับไปดูเนี่ยนะคะ
ในช่วงประมาณสักครึ่งเดือนหลังของเมษายนนะคะบันนังสตาเนี่ย
มีสิบสี่รายถูกไหมคะตัวเลขนี่คือวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่เมษา
มีสิบสี่รายจากบรรนังสตาอันนี้ถูกต้องตรงกันไหมคะ
อ่าใช่ครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ยี่สิบรายโดยที่บรรนังสตามีสิบสี่เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมในช่วงครึ่งเดือนหลังของยะลาเนี่ยทำให้มีการไปตรวจคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ยืนยันติดเชื้อ
อีกตั้งเกือบเกือบจะเจ็ดร้อยคนก็ทำให้มีการรายงานผู้ติดเชื้อมาอีกเนี่ยนะคะ
อีกหกคนโดยที่ในหกคนนี้เป็นผู้ที่อยู่ในบรรนังสตาอีกห้าคนถูกต้องไหมคะสสอ
อ่าถูกต้องครับ อ่าทีนี้ดินเอาเฉพาะตัวเลขล่าสุดที่ขึ้นต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ
วิธีการลงไปในพื้นที่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวิธีการที่ยะลาทำเนี่ย
เวลาลงไปในพื้นที่ เขาเขาเรียกสอบสวนโลกใช่ไหมคะ
โดยอาศัยข้อมูลความเชื่อมโยงจากการสอบสวนโรคในพื้นที่ว่ามีความเชื่อมโยงผู้สัมผัสโรคเท่าไหร่
จากนั้นเราก็มีการตั้งทีมปูพรมตรวจค้นหาเพื่อส่งตรวจแลบหาเชื้อ เพื่อค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับ
ทีนี้เวลาเข้าไปเนี่ยนะคะถ้าเรานึกภาพให้ออกคือว่าพอมีผู้ป่วยที่ยืนและยืนยันแล้วหนึ่งคนเนี่ย
คนที่จะจะต้องเป็นผู้ ผู้ที่เข้ากลุ่มเสี่ยงก่อนเลยคือคนที่อยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้ไหมคะ

ทีนี้ พอพอลงไปปูพรมเสร็จแล้วเนี่ยทุกทุกรอบเนี่ยทำเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะสสอ
อันดับแรกต้องประชาสัมพันธ์ก่อนนะสร้างความเข้าใจเพื่อ เพื่อให้ความเข้าใจเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีความเข้าใจ อืม
ยอมรับของการตรวจนะโดยใช้ทีมประชาสัมพันธ์ลงในพื้นที่ฮะทั้งรถยนต์ทั้งเจ้าหน้าที่รถประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอบล่าสุดที่ออกมาเป็นตัวเลขตอนตอนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดแผก
ไปจากก่อนหน้านี้ที่ทำมาตลอดตั้งแต่มีนาคมเมษายนเลยใช่ไหมคะ
ในช่วงเมษาเนี่ยเราเราเข้มข้นมากขึ้นนะฮะเราเข้มข้นมากขึ้นนะฮะก็คือโฟกัสไว้ที่พื้นที่ที่มีเคสเกิดขึ้นเนี่ย
ซึ่งมีในในวันนี้ค่ำคืนนี้เราจะมีแผนปฏิบัติการปูพรมทุกครัวเรือนเลยฮะ ค่ะ สมมติพอเรา

ก็คือในค่ำคืนนี้เป้าหมายในพื้นที่ สี่ร้อย กว่ารายฮะก็คือครอบคลุมทุกทุกคนเลยในหมู่บ้าน

ทีนี้ถ้าสมมุติเราเราดูจากคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ
ถ้าดูจากเฉพาะเฉพาะที่ที่ในพื้นที่ของบรรนังสตาเองเนี่ยเอ่อ
เคสล่าสุดที่ถูกเอามารวมใน สี่สิบ รายที่ตอนแรกเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
บันนังสตาร์มีเจ็ดคน
ซึ่งเวลาที่เราสืบสวนโลกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
พอลงสอบส่วนโลกเสร็จแล้วแล้วก็ลงไปหากลุ่มเสี่ยงได้แล้วเนี่ย
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยต้องรอให้มีอาการก่อนแล้วค่อยตรวจ

ไม่จำเป็นต้องรอมีอาการก่อนนะครับ
เราใช้ในเรื่องของความเชื่อมโยงของการสอบสวนโรคฮะ
การสอบสวนโรคว่าสัมผัสกับเคสป่วยเนี่ยกี่คนกี่คน
แล้วทีนี้กลุ่มเหล่านี้เป็นเป้าหมายในการเขาเรียกว่าในการสวอปต่อ
เพื่อว่าตรวจหาเชื้อพบเจอหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ
ทีนี้เวลาเราไปสวอปคือที่เราเห็นภาพกันนะคะที่เข้าไปในโพรงจมูกที่ว่านี้เนี่ย
เอาเฉพาะเอาเฉพาะเจ็ดตอนแรกที่รายงานว่าเป็นเจ็ดในสี่สิบรอบนี้ก่อนนะคะ
คือเจ็ดคนที่ว่านี้เนี่ยลักษณะการสัมผัสหรือลักษณะการเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นลักษณะไหนคะ
คุณปียพล ลักษณะเท่าที่สอบสอนลูกนะครับ ค่ะ
เป็นอันแรกสุดคือสัมผัสจากกลุ่มร่วมกิจกรรมศาสนาที่ที่มัสยิด
ก็จะมีการกิจกรรมรวมกลุ่มกันในกลุ่ม ดาว่านะครับ
หลังจากนั้นส่วนหนึ่งก็จากกลุ่มดาวะก็มาติดเชื้อสมาชิกในครอบครัวครับ

โดยทั้งหมดที่ถูกตรวจในรอบล่าสุดเนี่ยไม่ไม่ได้มีอาการอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
คือว่าเป็นแค่คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่ในเครือข่ายของคนที่ต้องตรวจก็คือตรวจแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการไม่มีอาการ
ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะคือตัวเลขเนี่ยพอออกมาเป็นข่าว ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาว่ารวมกันแล้วเนี่ยของยะลาเนี่ยสี่สิบราย
ทีนี้สี่สิบรายเรียนถามแบบนี้ค่ะไม่ไม่ได้ถามในฐานะสสอเท่านั้นนะคะแต่ถามในฐานะของคนที่ทำงานสาธารณสุขในพื้นที่ยะลาว่า
ตอนที่ตัวเลขรวมกันของยะลาออกมาว่าเป็นสี่สิบตอนนั้นเนี่ยตั้งคำถามกันไหมคะว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรออยู่ดีจะโดดมาแบบจังหวัดเดียวสี่สิบ รอบเดียวเนี่ย
ตอนนั้นตั้งคำถามกันไหมคะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงสูงขนาดนี้หรือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราสอบสวนโรคแล้วแล้วก็ทำกันมาเป็นเดือนแล้วก็ก็เป็นไปได้ที่จะที่จะเกิดขึ้นได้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

ผลอาจจะไม่ไม่ไม่สวิงไม่ไม่ไม่ไม่แตกต่างจากเดิมๆมากนะฮะ

เรียนถามเป็นความรู้หน่อยนะคะคุณปิยพลว่า
ห้องตรวจห้องตรวจโควิด ที่สังกัดจังหวัดยะลามีหนึ่งห้องถูกไหมคะ
ปกติเราส่งแล็บส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการชนะสูตรของโรงพยาบาลยาลาฮะ
ซึ่ง ได้ตรวจเชื้อโควิดได้ครับ ค่ะ
ซึ่งมีแล็บอยู่ที่แห่งเดียวก็คือที่โรงพยาบาลยะลาถูกไหมคะ

ทีนี้ พอผลแล็บออกมาสูงกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เรียนถามย้อนกลับไปว่าแล็บที่โรงพยาบาลยะลาเนี่ย
ใช้ในการตรวจเพื่อยืนยันผู้ป่วยมาตั้งแต่ประมาณสัก สักเดือนไหน
หรือว่าใช้มากี่รอบในการส่งตรวจเชื้อแล้วคะ

ก่อนนั้นเราส่งแหลกไปยังศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลา
ฮะ ค่ะ ศูนย์อ่ากรมวิทยาศาสตร์สงขลา ค่ะ
แล้วก็ระยะหลังเนี่ยก็โรงพยาบาลยาลาก็จะมีศักยภาพ
มีมีเครื่องตรวจแล้วก็ สามารถที่จะส่งตรวจที่โรงพยาบาลยะลาได้ครับ ค่ะ
คุณปิยพลตอนที่ถ้าสมมติเรียนย้อนกลับไปแค่ครึ่งเดือนของเมษาที่ตัวเลขมันยืนยันออกมา
ฉันเอาเฉพาะของบรรนังสตาถามกันแล้วกันนะคะ
คือในรอบที่ยืนยัน ยี่สิบ รายของยะลาเนี่ยเป็นบันนังสตาตอนนั้นเนี่ย
ที่เป็นตัวเลขยืนยันออกมาคือเยอะสุดในรอบนั้นนะคะ
รอบยี่สิบรายของยะลารอบครึ่งเดือนเมษายนเนี่ยอันนั้นใช้ห้องตรวจที่ไหนคะ
ที่อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าทางพื้นที่ส่งไปยังจังหวัดนะครับ
แต่งั้นขอยืนยันอยู่แค่อีกอย่างเดียวก็คือว่า
แต่ว่าการตรวจที่ผลยืนยันเป็นสี่สิบคนของยาลา
ไม่ใช่รอบแรกของการใช้ห้องปฏิบัติการที่ยาลาใช่ไหมคะ
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบรายละเอียดมันเป็นเรื่องราวของห้องห้องปฏิบัติการห้องแล็บนะฮะ อ่า ทีนี้อะ
ฉันถามกลับมาที่ของบรรนังสตาอย่างเดียวค่ะ
คือหลังจากที่ตัวเลขออกมาสี่สิบแล้วเนี่ยนะคะในรอบนี้
ถ้าตัวเลขยืนยันเป็นตัวเลขจริงเนี่ย
คำว่าจริงคือหมายถึงว่าถ้ามันกลับมากลายเป็นบวกจริง
หลังจากที่มาตรวจที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
แล้วมีเจ็ดเนี่ย คำถามคือว่า ดูทิศทางแล้ว
เฉพาะในบรรนังสตาเนี่ยตัวเลขเรียกว่าทรงหรือเรียกว่าเพิ่มขึ้นคะ
พูดถึงก็ส่งส่งก็คือโดยโดยพื้นฐานปกติก็สี่ราย
ห้าราย แต่ระยะหลังๆนี้ก็ ระยะหลังๆนี้ก็
บางพื้นที่เริ่มควบคุมได้แล้วเริ่มไม่มีเคสแล้วฮะ
มีแค่เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นเอง ค่ะ
กำลังจะถามเพิ่มให้ว่าโดยที่ที่ถามว่าเพิ่มขึ้นลดลงหรือทรง
คือโดยที่เทียบกับนะคะเทียบกับพื้นที่ที่เราลงพื้นที่ในการปูพรมนะคะ
แล้วเจอเท่านี้เรียกว่าเพิ่มขึ้นหรือทรงคะ

เพิ่มขึ้นอะเพราะว่าที่เพิ่มขึ้นมันมีเหตุผลก็คือว่า
เราลงไปตรวจอย่างเข้มข้นทุกรายค้นหาทุกเคส
เพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคในวันถัดมาในโอกาสต่อมานะครับ
คุณปียพลถ้าอย่างนั้นเรียนขอความรู้นะคะ

จริงแล้วการได้ตรวจผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยง
ก็น่าจะมีผลต่อการวางแผนแล้วก็การควบคุมโรคของจังหวัด
แม้กระทั่งย่อยลงไปในระดับอำเภอถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับอันนี้สำคัญมาก
ในเรื่องของการค้นหาเคสให้เจอมากที่สุด

แล้วก็เพื่อจะได้วางมาตรการในเรื่องของการควบคุมโรคนะฮะ
อย่างเช่นคนที่ผลบวกผล positive เนี่ย
แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะมารับตัวไปรักษาในห้องในวอร์ดเลย
เพื่อป้องกันการติดเชื้อในในพื้นที่ชุมชนนะฮะ
เป็นการ แยกผู้ป่วยกับผู้ปกติเนี่ย ออกจากกัน
ประมาณเนี้ย ยะลาเนี่ยปูใช้ใช้คำว่าปูพรมทุกอำเภอไหมคะ
ทุกอำเภอฮะที่มีเคสใหม่ที่มีเคส positive ขึ้นมาปั๊บเนี่ย
จะต้องมีการสอบสวนความเชื่อมโยงว่ามีผู้สัมผัสยามันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นการปูพรมในในทางของการวางแผนหรือว่าการควบคุมโรคเนี่ย
คือเป็นวิธีที่ถ้าทำได้ถ้าทำได้ในทุกในทุกมิตินะคะ
ทั้งเรื่องงบประมาณการให้ความร่วมมือหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือบุคลากร
ถ้าทำได้น่ะดีที่สุดแล้วถูกไหมคะในการปูพรม อ่าเอาละค่ะคุณปิยพลคะเรียนพอจะได้ข้อมูลแล้วก็พอพอเห็นภาพนะคะส่วนเรื่องของตัวเลขตกลงแล้วสี่สิบนี้จะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกที ครับ
ในการยืนยันของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
วันนี้ขอบคุณก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องของยะลานะคะ
อย่างที่บอกนะคะคือตัวเลขเนี่ยเป็นไปได้ที่อาจจะผิดพลาด

แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมา
มันสามารถจะสรุปอะไรได้บ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งสายนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะค่ะรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมฝันครับ
รัฐมนตรีสี่สิบ สี่สิบรายตัวเลขของยะลาตอนแรกนี่
กระทรวงสาธารณสุขตอนที่ได้ข่าวตอนแรกนี่
คิดว่าต้องประชุมกันใหม่เลยไหมคะ
ตอนแรกมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ถ้าเกิดมันเป็นการไปตรวจ จากจุดที่การันตีนที่มีความเสี่ยงสูง
แต่ว่าอันนี้มันเป็นการตรวจแนวเชิงลุกครับ
ตามนโยบายใหม่ที่เราให้มีการตรวจมากขึ้น
ก็เลยคิดว่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย
มันน่าจะเป็นตัวเลขที่มีปัญหาอยู่ครับ

ที่ยาลาเนี่ยตรวจออกมาว่าเป็นผู้ติดเชื้อ

บอกว่าผลเป็นลบนะคะก็คือไม่ติดเชื้อ
ทีนี้ในส่วนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

ขั้นตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับขณะนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คือมัน
ผมอยู่กับท่านอธิบดีก็ได้สอบถาม

ก็เพิ่งเพิ่งไปเปิดตรวจ
ที่ยาลาเขาพบความผิดปกติเองนะครับ

ยังไม่อยากยังไม่ยังไม่รายงาน

ศูนย์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จังหวัดสงขลา

ให้ส่วนกลางตรวจแล้วคือจบที่สงขลาแล้วไหมคะ
คุณจำฝันคืออย่างนี้เดิมเนี่ยเรามีศูนย์ แลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ตรวจโควิดได้เนี่ย
ตอนช่วงแรกมีประมาณเก้าแล็บ ซึ่งกระจายตัวไปตามภูมิภาค
แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเรามีนโยบายว่าให้เขาไปรับรองแล็บของเอกชน
ที่สามารถตรวจได้ขณะนี้ล่าสุดเขารับรองได้หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแลบทั่วประเทศแล้วรวมทั้งกรุงเทพด้วยครับ
ครับเพราะฉะนั้นแลบของเอกชนหรือแลบของที่ที่กระจายตัวอยู่ขนาดนี้ร้อยสี่สิบก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมครับ
เพราะฉะนั้นสี่สิบรายเนี่ยนะตอนนี้ถือว่าได้ข้อสรุปว่าผลเป็นลบคือไม่ติดเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับสรุปเป็นอย่างนั้นครับ
โดยที่ไม่ต้องส่งมาแล็บใหญ่หรือว่าแล็บหลักในพื้นที่กรุงเทพแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับเพราะเหมือนกันผลออกมาเหมือนกันเพราะว่าเทคนิคในการตรวจเนี่ยเขาชี้แจงว่า
มันต้องมีการอ่านค่าแล้วก็แล้วก็ไล่ในเชิงเทคนิคนะครับว่าจะต้องมีนักเทคนิคการแพทย์ในการอ่านค่า
ให้เหมือนกับเช็คเป็นรอบตรวจสอบเป็นรอบที่สอง
ทีนี้คำถามคือว่ามีการสรุปไหมคะว่า
ถ้าสมมุติมันเกิดจากความผิดพลาดในการใช้ห้องปฏิบัติการแรกจริง
มันเกิดจากน้ำยาเกิดจากขั้นตอนเกิดจากเครื่องมือ
ไม่แน่ใจว่ามันมีองค์ประกอบในการตรวจอย่างไรบ้างนะคะ
คือมันมีบทสรุปหรือยังคะว่าถ้ามันพลาดจริงเนี่ยมันพลาดจากอะไรคะ
นี่แหละครับเราต้องการรู้เหมือนคุณจอมขวัญนะครับ
ตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ส่งเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องลงไปดูว่าความผิดพลาดมันเกิดจากอะไร
และต้องมีคำตอบให้ได้อาจจะเกิดจากตัวน้ำยา
หรือเกิดจากการอ่านค่าหรือตัวเครื่องมันเออเลอร์
ในในศัพท์เทคนิคผมผมก็ตอบยากเหมือนกัน
แต่ว่าคำตอบนี้ทางผู้เชี่ยวชาญ
เขาจะลงไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไร ค่ะรัฐมนตรี
คะสมมุติลองสมมุติกลับด้านนะคะ
สมมุติว่าถ้าเกิดตัวเลขสี่สิบเป็นตัวเลขจริง

แต่ว่าสมมุติถ้าสักวันหนึ่งจังหวัดใด
ก็แล้วแต่ส่งผลตรวจมาว่ามีคนสักสี่สิบคนเนี่ย
เป็นโควิดจริงมันมีผลทันทีต่อการพิจารณานโยบาย

มันต้องประกอบกันสองส่วนใหญ่นะครับ
ก็คือตัวเลขภาพรวมแล้วก็ตัวเลขรายพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาของสอบคอเขา
เขาต้องพิจารณาประกอบกันว่าสมมุติในภูเก็ตอย่างนี้
มันมีการแพร่ระบาดจำนวนมากและยังมียังมีกลุ่มเสี่ยง
ที่ยังมีการติดเชื้ออยู่นะครับมีการปิดเมืองแล้ว
หรือบางพื้นที่อาจจะไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้ว
นะครับก็สามารถเปิดเมืองได้เพราะฉะนั้นการพิจารณาเปิดเมือง
ขึ้นอยู่กับสองสามปัจจัยหลักนะครับที่สบคเขาจะพิจารณาครับ ค่ะ

คือในช่วงวันที่มีการเริ่มคลายล็อกดาวน์
คือนับวันที่สามก็จริงแต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง
บรรยากาศมันก็เตรียมจะผ่อนคลายผ่อนปลนกันไปแล้ว
แล้วก็โดยเฉพาะการเดินทางออกจากพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นกับช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดยาวหรือใดก็แล้วแต่
ประเมินกันไหมคะว่าหลังจากภาพที่เกิดขึ้นในช่วง สามสี่ วันนี้
แน่นอนที่สุดนะครับแน่นอนที่สุดครับเราประเมินแล้วเราเป็นห่วงด้วยครับ
คุณจอมขวัญว่า คือพอเห็นตัวเลขมันต่ำสิบ
หลายวันเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือว่า ความหย่อนในวินัย
ในการ เว้นระยะห่างหรือตามการทำความสะอาดมือนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราเกรงว่าเราเราเกรงว่าประชาชนจะประมาทนะครับ
เราก็พยายามย้ำว่าถึงแม้ตัวเลขจะมีการติดเชื้อน้อยลง
แต่ว่าโรคระบาดใน wave ที่สองเนี่ยเราเราใน second wave เนี่ยเราจะเห็นชัด
ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่สิงคโปร์หรือญี่ปุ่นก็ดีเราจึงพยายามพูดว่า
ถ้ามันกลับมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแล้วมันจะเสียของเพราะเรา
เราพยายามทำกันมาตั้งแต่ต้นแล้วมันค่อนข้างดีแล้วเพราะฉะนั้น
ถ้าเราไปประมาทในช่วงปลายแล้วถ้ามันกลับมาอีกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทั้งระบบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินแล้วเราก็เรียนว่าความยากของมัน
ก็คือว่าการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อเนี่ย
วิชาการนะครับที่ได้รับรายงานเนี่ยก็คือว่าการถ้าเราควบคุมมันได้
ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังบอกว่าทั่วประเทศเรามีติดเชื้อน้อย

ขณะนี้เราก็ปิดการเดินทางจากต่างประเทศนะครับ

ก็เป็นกรณีคนไทยกลับมาบ้านเรากลับมาบ้านตัวเองเท่านั้นเอง
แต่การกลับมาแต่ละเที่ยวบินเนี่ยก็ต้องมีจำนวนและ แจ้งจำนวน
แล้วเรามีพื้นที่ในการที่จะคอรันทีนเขาครบถ้วน
การกลับมาถึงแม้เราจะพบเขาติดเชื้อเป็นผู้ป่วยติดเชื้อก็ตาม
แต่ถ้าเราควบคุมเขาได้ไม่ปล่อยให้เขาไปแพร่ระบาดเชื้อ

สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบอยู่ใต้ดิน
อย่างเช่นช่องทางธรรมชาติไม่ได้มีการตรวจสอบไม่มีการกักตัว
อันนี้เป็นปัญหามากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเราเราไม่หวั่นไหว
เราไม่กังวลมากถ้าทุกอย่างอยู่ในระบบ
แต่ที่เราจะกังวลก็คือถ้าเกิดมันออกนอกระบบหรืออยู่ใต้ดิน
เช่นช่องทางธรรมชาติหรือว่าในส่วนที่ไม่ไม่ไม่สามารถรู้ได้เป็นผู้ติดเชื้อและเป็นแพร่ระบาด
ค่ะได้ค่ะรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวยังไงคงได้คุยกันอีกทีนึง
เพราะว่าอย่างคือช่วงนี้ก็เห็นคุณหมอหลายท่านออกมาให้สัมภาษณ
จริงก็ไม่อยากให้มันกลับมาแล้วอะนะคะ
ต้องช่วยกันครับต้องช่วยกันแล้วก็ต้องเตือนว่าถ้ากลับมาเนี่ยทั้ง
ทั้งสองรักษาทั้งสองการควบคุมก็จะเป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นขอให้เรารักษาวินัยต่อไปครับ
ได้ค่ะขอบคุณรัฐมนตรีสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
ฉันขออีกหนึ่งสายเป็นคุณหมอนะคะเพื่อที่จะถาม
เพราะว่าท้องมันไม่อิ่มมันไม่ไหวแล้วนะคะมันมันหิวอะมันไม่อิ่มมันไม่มีเงินอะมันไม่ไหวกันแล้วนะคะ
แต่ประเด็นก็คือกลัวแค่ว่าถ้ากลับมาระลอกสองแล้วมันเข้มข้นมากมันกลับมาเยอะมากเนี่ย
มันจะต้องกลับไปสู่คือแค่ก่อนหน้านี้หรือกลายเป็นว่าต้องไปเข้มกว่าก่อนหน้านี้
ซึ่งมันจะกลับมากระทบชีวิตประจำวันเรามากกว่าเดิมหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะขออีกหนึ่งสายนะคะ เรื่องของการตรวจมากตรวจน้อยนะคะ
แล้วก็เรื่องของการที่ตัวเลขจะกลับมาแล้วเป็นแบบไหนนะคะ
เราคุยกับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ค่ะ
กับเรื่องการตรวจมากตรวจน้อยเจอมากเจอน้อยนะคะ
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ได้คุยกับทางสาธารณสุขอำเภอค่ะ
คือคือแต่จริงแล้วมันก็คงไม่ใช่ข้อมูลใหม่

ฉันขอถามอีกครั้งหนึ่งว่าคือตอนนี้ตัวเลขมันต่ำมากจริงเนี่ยนะคะ
ทีนี้ ถ้าเราใช้ลักษณะการปูพรมเหมือนบางจังหวัดที่เขาใช้คำว่าปูพรมในการลงไปเนี่ย
มันอาจจะทำให้ตัวเลขมันไม่ได้เป็นเหมือนวันนี้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ ตอนนี้ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าเรามีคนไข้เหลืออยู่ในประเทศอยู่จำนวนหนึ่ง
มีอยู่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ตอบยากมากครับเพราะคนไข้ไม่ได้เดินเข้ามาโรงพยาบาล
เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองป่วยเพราะอาการของโรคนี้ มันมีอาการมักจะไม่ไม่ได้รุนแรงมากนะฮะ
การออกไปค้นหาผู้ป่วยในชุมชนเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายกำลังเร่งรัดดำเนินการ
เพื่อให้เราหาผู้ป่วยให้ได้โดยเร็ว เพื่อเป็นการที่จะลดจำนวนผู้ป่วยในชุมชนสังคมให้เหลือน้อยลงไปอีกนะฮะ
ตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงมากแล้วก็หลายฝ่ายก็เริ่มดำเนินการ
อย่างที่เห็นเป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
ทีนี้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะคะคือถ้าสมมุติเราดูตัวเลขเฉพาะตอนนี้แม้ว่าวันนี้จะเป็นตัวเลขสองหลักก็แล้วแต่
แต่ว่ามันอยู่ในตัวเลขที่ยังคือรู้สึกสบายใจกว่าสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเยอะมาก
คำถามคือว่าถ้าสมมุติตอนนี้เนี่ยนะคะเราเรากลับมาค่อยๆเพิ่มเติมการการตรวจคนมากขึ้นเนี่ย ไม่คุณ
คุณหมอกลัวว่ามันจะมีผลต่อนโยบายในการตัดสินใจว่าคลายไม่คลายล็อกดาวน์ทิศทางการใช้นโยบายไหมคะ
ไม่ครับคือผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องออกไปตรวจแล้วการตรวจเจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ที่ดี
นั่นก็คือเราเราเดินออกไปพบว่าเรามีผู้ป่วยอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราสามารถจัดการได้
การค้นหาผู้ป่วยเจอแล้วเราสามารถจัดการกับปัญหาได้เนี่ย
มันเป็นการลดความเสี่ยงให้กับประเทศลงไปอีกไม่ได้การ
ไม่ได้แปลว่าเราเจอผู้ป่วยแล้วมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยง
เพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ว่าเราจะหาเจอหรือไม่หาเจอก็มีอยู่แล้วในสังคม
แต่การหาเจอนี่จะเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดได้
แต่ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยเขาก็ยังเดินไปเดินมาอยู่ในชุมชนสังคม
แล้วเขาก็ยังมีโอกาสที่จะไปแพร่โรคได้ต่อไปไงครับ
ถามกำปั้นทุบดินเอาแล้วทำไมถ้าคิดแบบที่ทำตอนนี้ทำไมไม่ทำอย่างก่อนหน้านี้ที่คนก็พยายามบอกว่าตรวจสิตรวจเยอะๆสิลงไปตรวจลงไปหาสิทำไมเราไม่ทำก่อนหน้านี้คะคุณหมอ ครับจ
จริงเราก็ทำมาต่อเนื่องนะครับไม่ได้แปลว่าเราเพิ่งเริ่มจะทำ
จะต้อง เข้าใจว่า เราทำมาต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่เรามี ศักยภาพในการตรวจเพียงแค่ร้อยกว่าตัวอย่างต่อวันขึ้นมาจนในปัจจุบันเราตรวจได้ สองหมื่น กว่าตัวอย่างต่อวัน ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เรามีกำลังตรวจเยอะมากพอแล้วกำลังตรวจส่วนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้คนคนไข้เดินเข้ามาในระบบโรงพยาบาลค่อนข้างน้อยละและเรา ก็มีกำลังตรวจเหลือที่เราจะไปค้นหาคนไข้ในชุมชนจะต้องเข้าใจนะครับว่าเรา เราจัดการกับปัญหาอย่างที่ผมพยายามพูดเสมอๆก็คือเราไปเรา เรามีปฏิบัติการตามระดับความเสี่ยงแค่ะ ล้วเราก็ปฏิบัติการตามศักยภาพหรือว่าตาม
กรที่เรามีในแต่ละระดับ ถ้าสมมุติว่าในตอนที่เรามีกำลังตรวจเพียงแค่ไม่กี่พันตัวอย่าง แล้วเราออกไปเก็บตัวอย่างมาเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ โอ้เราต้องรอผลกันสิบวันเลย แล้วกลายเป็นว่าคนไข้ที่จำเป็นจะต้องได้รับผลตรวจเร็วๆก็จะได้รับผลตรวจช้าไปด้วย ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเราเราทำตามระยะของการแพร่ระบาดเรามีแผนการเรามีวิธีการปฏิบัติเราก็มีมีอะไรล่ะครับมีทรัพยากรที่เติบโตขึ้นเรื่อยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทรัพยากรที่เติบโตขึ้นเรื่อยเนี่ยอย่างอย่างชาญฉลาดที่สุดถ้าถามว่าตอนนี้เรามีเยอะกำลังตรวจมากมากหรือยังจริงแล้วถ้าเทียบกับประเทศที่พัฒนาที่เขา

ไหนที่มีสถานการณ์รุนแรงเราก็ดำเนินมาตรการที่มีความเข้มข้นพื้นที่ไหนที่เริ่ม เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นเราก็ต้องจัดการเสมือนกับว่าเขามีสถานการณ์ดีขึ้น เรา กระตุ้นให้เขาทำงานควบคุมโรคของเขาเต็มที่ ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อที่เขาจะคงสภาวะของการมีจำนวนผู้ป่วยน้อยๆในชุมชค่ะ นสังคมเนี่ยต่อไปให้นานที่สุดครับ ค่ะเน้นถามอีกแบบหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ถามรัฐมนตรีช่วยสาธิตแล้วนะคะว่าเราเห็นภาพในช่วงที่มี
คลายล็อกดาวน์นะคะคือก่อนก่อนวันที่จะมีผลซะด้วยซ้ำไปเพราะมันมันมันมีวันหยุดยาวด้วยทีนี้การเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะคะหรือว่าการการมีโอกาสในการ ใกล้ชิดกันอย่างเช่นการเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลทำให้คนไปรวมตัวกันระยะหนึ่งเนี่ยนะคะคือต่างๆเหล่านี้ในช่วง สามสี่ วันนี้เนี่ยถ้าบวกไปอีกประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ วันคุณหมอว่ามีผลเปลี่ยนแปลงต่อจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะไหมคะเท่าเท่าที่เราสังเกตได้ด้วยตาเนี่ยค่ะ
เป็นความเสี่ยงที่เราไม่อยากจะให้มีเพิ่มขึ้นนะฮะ
ผมอยากจะเรียนเลยว่าความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะตามมาด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ซึ่ง
ถ้าเรามีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเราก็คงจะต้องพยายามด้วยมาตรการอื่นๆเท่าที่เรามีอยู่ก่อน
เพื่อไปกดให้ตัวเลขมันต่ำลงก็จะลองดูครับว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มกลับมาพบผู้ป่วยใหม่ ในพื้นที่ใด
แล้วเราจะสามารถลงมาตรการอะไรที่จะทำให้ให้เราสามารถกดตัวเลขลงได้
แต่แต่อย่างนี้ครับตอนนี้เราเราเข้าใจว่าเราจะมีการแพร่ระบาดในวงจำกัดต่อไปในประเทศไทย
สิ่งที่เราพยายามนี่ไม่ใช่ว่าจะทำให้ไม่มีผู้ป่วยเลย
แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือให้มีผู้ป่วยน้อยที่สุดเท่าที่เราพอจะจัดการได้นะครับ
ค่ะอันนี้ต่างหากคือคือสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ากดเป็น ศูนย์ตลอดไป ครับ
น่าจะยังไม่เกิดขึ้นง่ายนักนะคะ
ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอธนรักษ์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวรบกวนคุณหมออีกค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคือเราเข้าใจกันดีนะคะว่าทุกคนอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แล้วก็อย่างน้อยก็มีอิสรภาพเสรีภาพเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่ามันมันแลกกันจริงค่ะคือถ้ามันกลับมาแล้วมันเกิดจำนวนตัวเลขเยอะอีกเนี่ย
อันนี้ค่ะคุยกันลำบากกว่าเดิมอีกนะคะ
ยังไงช่วยช่วยกันก่อนค่ะเท่าที่เราช่วยกันได้อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ